ค่ะจะพาไปดูสิบสองซุปตานะคะบนเวทีเดียวกัน
นำโดยเฮียเวียสุกลวัฒน์นะคะควงคู่หวานใจมาด้วยนะคะ
กับเบลล่ารานีแหมคู่นี้ก็ฟินมากเลยนะจ๊ะ
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยพักนี้แล้วยังมีคุณแต้วณฐพร
คุณมิวนิษฐาคุณเจมส์จีรายุเป๊กผลิตโชคแล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ
รวมไปถึงการโคจรมาเจอกันของหนุ่มแบมแบมก็อตเซเว่นแล้วก็ลิซ่าแบล็คพิงค์ด้วย
คู่นี้หลายคนทราบว่าเขาสนิทกันมากตั้งแต่สมัยเด็กนะคะ
ไปโด่งดังที่เกาหลีค่ะงานนี้เอฟซีบอกเลยว่าฟินสุดนะคะ
พูดถึงเจมส์จีรายุค่ะวันก่อนนะออกงานจ้ะ
นอกจากจะอัปเดตเรื่องละครนะคะล่าสุดค่ะ
โดนจับให้เป็นคู่จิ้นกับนางเอกต่างช่องด้วยคุณโบเมลดานั่นไงนะคะ
เป็นไงมาไงเดี๋ยวไปฟังหนุ่มเจมส์เลยจ้
เราหน้าคล้ายๆโบอะไรอย่างเงี้ย

ครับผม ดี อ่า เราว่าไง เราว่าไงบ้างคะค่าย

ใช่แต่ว่าวันนั้นไปเจอกันที่

แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยได้พูดคุยอะไรเลย

แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว อยากให้มีละครมีงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องรอดู
โอกาสครับคือถ้าเกิดโอกาสมีก็คงได้เล่นด้วยกัน ออกงานนะคะ รูปคู่กันรูปเดียวนะคะ ก็ดูจิ้นดูฟินเออนะน่ารักดีนะคะ
ใช่ช่วงนี้โบเมลดาสวยจนสตันเลยนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งรับเล่น เอ็ม วี